โดยเฉพาะท่านที่มีรถกระบะสูงนะครับ

บางทีเรื่องที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น

แล้วท้ายกระบะเนี่ยบางทีเราก็จะมีอุปกรณ์เสริม
จะเป็นตัวรองตัวปิดอะไรก็แล้วแต่
มันก็ต้องมีน็อตที่อยู่ตามขอบกระบะควบคู่ไปด้วย
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแน่นอนว่าตัวเล็ก
ถ้าจะนับจากตัวความสูงของตัวเนี่ย
มาถึงพื้นจากบนกระบะมาถึงพื้นดินข้างล่างเนี่ย
ต้องตัวเตี้ยกว่าอยู่แล้วสั้นกว่าอยู่แล้ว

เขาก็ขึ้นไปกระโดดเล่นอะไรอยู่บนรถกระบะ
แล้วจะกระโดดลงมา ปรากฏว่า
คอเสื้อข้างหลังมันไปเกี่ยวกับ

ก็กลายเป็นเหมือนแขวนคอตัวเองกับท้ายกระบะ
ค่ะคือน้องสูงแค่เก้าสิบเซนติเมตร
ใช่แต่รถกระบะสูงเมตรกว่า
จากกระบะมาถึงพื้นดินเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งหก เมตร
ค่ะแล้วเท้าน้องเขาไม่ถึงอะพอเสื้อไปเกี่ยวกับน็อตน่ะ
ก็กลายเป็นว่าห้อยต่องแต่งต่องแต่งแล้วก็
ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตเหมือนคนผูกคอตาย
เอาอย่างนั้นโอ้โหมันไม่น่าเชื่อนะว่าอย่างนี้
เห็นภาพไหมคือพอน้องกระโดดลงมาจะกระโดดลง
ปรากฏว่าคอเสื้อด้านหลังไปเกี่ยวกับน็อต

คือน้องคนนี้ตัวสูงนะเท้าน้องเขายืนถึงนะ
แต่ทำให้เห็นว่าเนี่ยตอนน้องกระโดดลงมาเนี่ย
แล้วเทียบดูเนี่ยเด็กแถวบ้านอะครับ

แล้วก็ แล้วจังหวะไม่มีผู้ใหญ่อยู่
ไม่มีใครเห็นไม่มีคนช่วยเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ในพื้นที่หมู่บ้านทุ่งแสงทอง
ตำบลทุ่งแสงทองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ

คือตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่ามีเด็กเสียชีวิต
เป็นเด็กหญิงวัยสามขวบนะครับ

พบว่าน้องแก้วนะฮะชื่อ
จริงคือเด็กหญิงเปรมวดีนามสกุลมณีอายุสามขวบ
สวมเสื้อคอกลมแขนสั้นสีเขียวนะฮะ

สภาพศพมีรอยช้ำจากการถูกรัดที่บริเวณลำคอ
ญาติกับชาวบ้านก็มาดูเยอะแยะกันไปหมดเลย
หน้าบ้านก็มีรถกระบะอยู่คันหนึ่งนะฮะ
เป็นของน้าสาวของน้อง จอดอยู่นะฮะ ค่ะ
เจ้าของรถกระบะที่เป็นน้าสาวของน้องแก้วที่เสียชีวิตบอกว่า
เมื่อวานนี้พอเลิกเรียนแล้วประมาณบ่ายสาม
ลูกสาวของของเจ้าของรถกระบะชื่อว่าน้องมะนาวอายุสี่ขวบ
ก็มาเล่นกับน้องแก้วอายุสามขวบที่เป็นหลานสาว
ก็ชวนไปกินขนมกันเล่นด้วยกัน
ก็เห็นว่าเด็กเล่นกันก็ไม่คิดว่ามีอะไรก็เข้าไปทำกับข้าวในบ้าน
ทำขนมขายเตรียมขนมขายอะไรพวกนี้
อยู่น้องมะนาวกับน้องเหมียวลูกสาวคนโตวัยแปดขวบ
ก็วิ่งมาบอกบอกว่าเนี่ยน้องแก้วตายแล้ว

ก็เห็นว่าน้องแก้วเนี่ยเสื้อข้างหลังกำลังเกี่ยวกับหัวน็อต
ที่อยู่ที่ขอบรถกระบะที่จอดไว้หน้าบ้าน

คือมันไปเกี่ยวคอเสื้อพอดีตอนเด็กกระโดดลงมา

คือส่วน น้องมะเหมียว เด็กวัยแปดขวบนะฮะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
บอกว่าหลังจากเลิกเรียนก็ถอดชุดนักเรียนแล้วออกไปซื้อขนมที่ร้านค้า
ขณะกำลังจะเดินกลับบ้านเห็นน้องมะนาววิ่งมาจากบ้านป้า
มะนาวคือน้องสาววัยสี่ขวบแล้วก็พากันเดินกลับเข้าบ้านด้วยกัน
แต่พอไปถึงบ้านเห็นน้องแก้วคอพับห้อยอยู่ที่ขอบรถกระบะ

ว่าหลังจากที่เด็กกินขนมที่บ้านป้ากันเสร็จแล้ว
น้องแก้วก็มาเล่นกระโดดขึ้นลงอยู่ที่ท้ายรถกระบะคันนี้

หลังจากกระโดดขึ้นลงอยู่หลายรอบ
เหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือน้องแก้วเนี่ย
กระโดดลงทางด้านข้างของรถกระบะ

แล้วช่วงที่ลงมาคอเสื้อด้านหลังไปเกี่ยวเข้ากับหัวน็อตที่โผล่ขึ้นมาจากขอบกระบะ
ทำให้คอเสื้อไปรั้งกับคอแล้วก็หลอดลมอยู่กับตัวรถกระบะแบบนี้พอดีนะครับ
แม้ว่าน้องจะพยายามตะเกียกตะกายดิ้นรนเอาชีวิตรอด
แต่เนื่องจากรถกระบะมีความสูงจากขอบกระบะมาถึงพื้นดินข้างล่างเนี่ย

ส่วนตัวน้องแก้วสูงเก้าสิบเซนติเมตรนะฮะ
แล้วน้องก็มีน้ำหนักแค่ไม่เท่าไหร่นะฮะ
ตัวเนี่ยน้องตัวตัวเล็กนะครับ
หนักแค่สิบแปดกิโลกรัม

ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะใช้น้ำหนักตัวเองเนี่ย

ก็เลยขาดอากาศหายใจเสียชีวิต

น้าสาวนะครับที่เป็นเจ้าของรถกระบะบอกว่า
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคน
ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กและแน่นอนว่า
รถกระบะของตัวเธอเอง เดี๋ยวต้องถอด
กถอดน็อตออกให้เรียบร้อยไม่เอาไว้แล้ว
คงถอดแน่นอนค่ะเพราะว่ามันเป็นอุทาหรณ์นะคะ

ก็อยากให้ผู้ปกครองและเด็กทุกคนก็ดูแลรักษา
ชีวิตของตัวเองนะคะเพราะว่าน้องแก้วก็เป็น
เป็นหลานของหนูที่หนูรักมาก แล้วก็
อยากให้ เด็กทุกคน รักตัวเองอย่ามาเล่นที่รถ
แล้วก็ถ้าจะมาเล่นก็ขอให้มี ผู้ใหญ่ มาอยู่ด้วยนะคะ
ตอนนี้ศพของน้องก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะ
ที่ตำบลทุ่งแสงทองอำเภอนางรองบุรีลำ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ติดใจเรื่องสาเหตุอะไร
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เกี่ยวกับสาเหตุที่แน่ชัดอะไรพวกนี้นะครับ